ไปที่จังหวัดนครพนมกันหน่อยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์รักสามเศร้าเราสามคน
สุดท้ายก็เกิดเป็นเรื่องเศร้ายิงกันตายเกิดขึ้น
ผัวทหารยศพันโทค่ะใช้ปืนยิงเมียน้อยเสียชีวิต
หลังจากนั้นใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายตาม
คาดว่าน่าจะหนีความผิดก็เลยฆ่าตัวเองตายด้วย
หลังจากเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ลานหน้าบ้านในหมู่บ้านพอเพียงชุมชนบ้านน้อยใต้
เขตเทศบาลเมืองนครพนมไปพบศพแรกก่อน
พันโทวิชิตสุภาอายุห้าสิบแปดปี
เป็นรองหัวหน้าข่าวกลองของมธบสองหนึ่งศูนย์นครพนม
เสียชีวิตอยู่บนโซฟาหน้าอกด้านซ้าย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเบอร์๑๒
ที่หน้าอกหนึ่งนัดทะลุแผ่นหลัง
อีกศพหนึ่งที่ตำรวจไปพบก็คือนางสาวนิตยาอายุสามสิบหกปี
เป็นครูสอนศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของพันโทวิชิต
ถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันหนึ่งนัด
เข้าที่รักแร้ซ้ายแล้วก็สี่ข้างรวมทั้งหมดห้าแผล
ทีนี้ไปสอบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะ
เป็นของนางสาวนิตยาโดยมีพันโทวิชิตมาอยู่กินด้วย
อยู่กินด้วยกันนานสองปีแล้ว
ขณะเกิดเหตุช่วงสองทุ่มเสร็จเพื่อนบ้านเนี่ย
ได้ยินเสียงทะเลาะกันเสียงดังค่ะทะเลาะกันรุนแรงค่ะสักพักหนึ่ง

แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีการเอกใจอะไร
นึกว่ายิงข่มขู่กันเฉย
จนกระทั่งอีกวันหนึ่งสักประมาณห้าโมงเย็น
เพื่อนบ้านเข้าไปในบ้านไปพบศพทั้งคู่
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เข้ามาชนะสูตรพลิกศพ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ชนะสูตรพลิกศพเนี่ยนะคะ
ได้มีแม่ชีชื่อว่าแม่ชีนิรมนต์อายุห้าสิบสองปี
มาพร้อมพลทหารกฤษดาอายุ ยี่สิบสอง ปี
ทั้งคู่เป็นอดีตภรรยาเป็นลูกชายของพันโทที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มาดูศพเนี่ยคุณผู้ชมร่ำไห้แทบขัดใจแบบนี้นะคะ
แม่ชีนิรมนต์เนี่ยเล่าบอกว่าพันโทวิชิตอดีตสามี
อยู่กินกันมานานหลายปีย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อน
พันโทวิชิตไปมีภรรยาอีกคนชื่อว่านางสาวนิตยาก็คือผู้ตายนั่นแหละ
ตัวเองจึงขอหย่ากับสามีแล้วไปบวชเป็นชีที่วัดแห่งหนึ่ง
บวชได้นานหนึ่งปีหลังจากนั้นสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ
ได้มีการเซ็นมายากับสามีตามคำร้องขอของสามี
แม่ชีนิรมนต์เล่าต่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุสลดสองวัน
อดีตสามีเนี่ยไปหาที่วัดแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมียน้อยก็คือนางสาวนิตยาเนี่ยจะขอจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็คือจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะแต่อดีตสามีเนี่ยไม่ยอมจดทะเบียนสมรส
เนื่องจากว่ายังอยู่ในเป็นข้าราชการยังไม่ปลดเกษียณ
คือถ้าเกิดว่าไปจดทะเบียนสมรสเนี่ยอาจจะผิดกฎเรื่องของข้อบังคับ
ผิดกฎวินัยต่างเนี่ยนะคะ นางสาวนิตยาไม่ยอมค่ะ
มขู่อดีตสามีบอกว่าถ้าไม่ยอมจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็เอามาเลยขอเงินห้าแสนบาท
ถ้าไม่ให้จะแบล็คเมล จนกระทั่งมีเรื่องมีราวถึงโรงพักเลยนะคะ
อดีตสามีจึงขู่ฆ่านางสาวนิตยาจนกระทั่งมาก่อเหตุสลดนี้ขึ้น
ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าพันโทวิชิตน่าจะทะเลาะกับนางสาวนิตยา
ซึ่งเป็นเมียน้อยก่อนจะใช้ปืนไล่ยิง
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองหนีความผิด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจเองก็บอกว่า
ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของอดีตภรรยาของ พันโทวิชิต

จะเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ